ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะที่เกิดขึ้นช่วงเที่ยงครึ่งเมื่อวานนะคะ
ถนนภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่มีรถกระบะอะค่ะแหกโค้งมา ครับ
แล้วก็ข้ามเลนมาพุ่งชนรถจักรยานยนต์ของนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
แล้วก็มีกล้องหน้ารถรถคันหลังที่ตามมานี่บันทึกภาพเอาไว้ได้
รถจักรยานยนต์สามคันบาดเจ็บไปห้าคน
มีน้องนิสิตผู้ชายคนหนึ่งที่เจ็บหนักหน่อยคือเหมือนกับมีเลือดออกในสมอง
ยังต้องรอดูอาการอยู่โอ้เนี่ยคนขับรถกระบะ
เขาบอกว่าเขาขับรถจะไปธนาคารที่อยู่ภายในบริเวณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นี่แหละ
ขับมาด้วยความเร็วแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ผิดหนึ่งข้อแล้ว
เพราะว่าภายในมหาวิทยาลัยขับเร็วแบบนี้ไม่ได้แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าเร็วมากนะคะ
คือทางมหาวิทยาลัยเขาติดป้ายอยู่แล้วว่าห้ามเกินสี่สิบครับสอง
คนขับรถกระบะเขาอ้างว่าเวลาเขาขับรถเนี่ยเขาถอดรองเท้า
รองเท้าแตะมันไปอยู่หลังแป้นเบรกเวลาเหยียบเบรกมันเหยียบไม่ลง
เบรกไม่อยู่เลยพุ่งไปแบบนั้นตามที่เห็นในคลิปภาพ
ตำรวจก็เลยต้องตรวจสอบค่ะว่ามันเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า
ตามที่คนขับรถกระบะกล่าวอ้างเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าตรวจสอบแล้ว
รถกระบะคันนี้ยังใช้งานได้ตามปกติทุกอย่าง
เบรกไม่มีปัญหาอะไรน้ำมันเบรกไม่มีปัญหาอะไร
และเป็นไปไม่ได้ที่รองเท้าแตะจะไปอยู่หลังแป้นเบรก
เพราะว่าระยะห่างระหว่างแป้นเบรกกับพื้นมันห่างกันมาก
รองเท้าแตะมันบางมากมันเป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าไปติดอยู่
ซึ่งจากการตรวจสอบรองเท้าแตะก็ไม่ได้อยู่ในรถ
เพราะคนขับรถเอารองเท้าแตะออกไปด้วยหลังจากเกิดเหตุ
เพราะฉะนั้นก็คือไม่ได้เป็นไปตามที่กล่าวอ้าง
ดังนั้นก็ถูกแจ้งข้อหารักษณะของความประมาทอยู่ดีนะคะ

ต่อให้มีรองเท้าแตะขัดจริงเนี่ยรองเท้าแตะมันบางเกินกว่าที่คุณจะเหยียบเบรกไม่ลงอะ
ถูกต้องค่ะมันบางแค่นี้เอง
แล้วก็ระยะห่างจากเบรกกับพื้นมันค่อนข้างห่างกันมาก
เขาใส่คู่แบบนี้นะฮะเนี่ยที่เขามีภาพหลักฐานเนี่ย
ยังไงก็ถือว่าเป็นความประมาทของคนขับอยู่ดีนะคะ
เพราะว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยตำรวจสนบังเขนคุมตัวคนขับรถกระบะไปสอบสวนนะคะ
นายรัฐวิทย์สารวุฒิวินัยอายุสามสิบเจ็ดปีนะคะ
ก็มีการตรวจปัสสาวะไม่มีปริมาณแอลกอฮอล์
ตรวจหาสารเสพติดก็ไม่มีสารเสพติดในร่างกาย
รัฐวิทย์ก็รับสารภาพทุกอย่างพร้อมชดใช้ทุกอย่าง
แล้วก็เครียดมากเมื่อวานหลังเกิดเหตุเนี่ยโอ้โห
ทางตำรวจบอกว่าเครียดหนักจนถึงขั้นบอกว่าอยากฆ่าตัวตายเลยนะคะ
ก็ต้องปลอบกันก็ว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
นายรัฐวิทย์บอกว่าก็จะชดใช้ให้ทุกอย่าง
เดี๋ยวเราจะทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูว่าจังหวะการเกิดเหตุมันเป็นยังไงนะคะ
รถกระบะคันก่อเหตุแหกโค้งมานะคะ
แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยไปชนเข้ากับรถจักรยานยนต์

คือคันแรกอยู่ทางซ้ายนิสิตชายขับมาคนเดียว
ชนแล้วนิสิตชายกระเด็นไปทางขวาสุด
กระบะก็เสียหลักหันข้างตะแคง
รถจักรยานยนต์ที่มีนิสิตหญิงซ้อนกันมา
คันละสองคนสองคันเนี่ยค่ะมาถึงพอดี
ก็เลยเนี่ยสามคันห้าคนชนเข้าอย่างจังแบบนี้นะคะ
ภาพจากกล้องหน้ารถอาจจะเร็วหน่อย
อาจจะมองไม่ค่อยทันเราเลยทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูแบบนี้
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
ก็ให้ทีมงานลองขับรถดู บนจุดเกิดเหตุเลยทางโค้งตรงนี้ค่ะ
ลองขับด้วยความเร็วตามที่กำหนดก็คือ
ไม่เกินสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ลองดูนะคะความเร็วแบบนี้ทีมงานบอกว่า
เดี๋ยวจะเป็นโค้งซ้ายเนี่ยโค้งซ้ายเนี่ยจะถึงจุดเกิดเหตุแล้ว
โค้งตรงนี้ ตรงเนี้ยเนี่ยพอหักพวงมาลัยเลี้ยวตามโค้ง
ต้องหักพวงมาลัยสองครั้งอืมเพราะโค้งมันอาจจะแบบ
เวลาขับรถเข้าโค้งอะไรแบบนี้ค่ะครับ
แต่ ทีมข่าวของเราบอกว่าโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุ
ลักษณะของการหลุดโค้งเหมือนรถกระบะคันที่เกิดเหตุนะคะ

ถ้าคุณขับไม่เร็วถ้าคุณขับตามที่เขากำหนดก็คือ
ความเร็วไม่เกินสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ถ้าเราขับไม่เร็วมากนะครับถ้าเราขับประมาณสี่สิบตามที่เขากำหนดนะครับผม
เวลาเราเลี้ยวโค้งไปมันก็เหมือนยังไม่พอ
จะหักศอกมันก็ไม่ใช่ครับโค้งปกติแล้วเราก็ต้องโค้งไปอีกทีนึง
แต่ถ้ามาความเร็วอย่างในคลิปผมว่าน่าจะหลุดเหมือนเดิม
เหมือนอย่างนั้นแหละครับ โค้งนี้มันเป็นยังไงครับผม?
ผมว่ามันโค้งไม่รับอะครับมันคล้ายกับโค้งไม่รับมากกว่า
ถ้ามาด้วยความเร็วก็น่าจะหลุด
แล้วทัศนวิสัยในการมองครับผมจากในรถมองออกมาข้างนอกครับผม
ก็ปกตินะครับผมว่าสำหรับผมก็ปกติ
ถ้ามาในระดับแค่สี่สิบนะครับไม่เกินสี่สิบ
ก็ทีมข่าวของเราก็เลยลองไปคุยกับคนที่เขาขับรถผ่านเส้นทางตรงนี้บ่อย
ก็คือพนักงานส่งของที่ผ่านโค้งนี้เป็นประจำนายฉลองนามประยูน
เขาก็บอกว่าโค้งไม่รองรับการเลี้ยวของรถจริง
คนขับต้องระมัดระวังมากต้องควบคุมความเร็วในการขับผ่าน
ซึ่งเท่าที่ดูในคลิปเขาบอกว่าโอ้โหคนขับรถกระบะต้องขับเร็วกว่าแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่เลย
อาจจะเกินแปดสิบกิโลเมตรตามที่คนขับกระบะอ้างด้วยซ้ำอะ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมขับในมหาวิทยาลัยต้องเร็วขนาดนี้
อันนี้นายฉลองถามนะถามไปถึงคนขับรถกระบะว่าเออมันคงขับเร็วเกินไปมากๆอะจนทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็นิสิตเขาต้องมาได้รับบาดเจ็บนะคะ ต้องชะลอความเร็วเพราะว่าทาง
มันไม่รับโค้งไม่รับด้วยแล้วเราไม่สามารถมองเห็นเลยทั่ว
ก็ถึงแม้ว่าถนนจะไม่รับการเข้าโค้งหรืออะไรก็ตาม
มันก็อยู่ที่ความประมาทของคนขับนั่นแหละที่ขับเร็ว
คือที่พี่ฉลองพูดเนี่ยถูกแล้วเป็นที่คนเพราะว่าอย่าลืมว่านี่คือพื้นที่ของมหาวิทยาลัย
เขาไม่ใช่ถนนหลวงไง เพราะฉะนั้นเขาก็ตัดถนนตามข้อจำกัดเรื่องของตึกหรือว่าอาคารต่างๆของมหาวิทยาลัย ถูกต้อง
แล้วเขาก็บอกไว้แล้วมีป้ายบอกแล้วว่าให้ขับช้านะคะ
ทีนี้ค่ะนิสิตรู้สึกยังไงกันบ้างกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
กลัวกลัวนิดนึงค่ะว่าว่าจะมีรถที่แบบว่าประมาทมาอีกไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ
น่าจะให้แลกบัตรก่อนเข้าม.
เวลาเข้าก็คนนอกไม่ควรเข้ามาข้างในเพราะว่าเขาเข้ามาก็เพื่อจะหนีรถติด
นายสมศักดิ์สิริมาสกุลพ่อของนายนิติธร
สิริมาสกุลนิสิตที่บาดเจ็บสาหัส
คุณพ่อก็บอกว่าตอนนี้อาการลูกชายปลอดภัยแล้วนะคะ
หลังเกิดเหตุคนขับรถกระบะก็ไปเยี่ยมลูกชาย

วันเกิดเหตุรีบจะไปทำธุระก็เลยขับเร็ว
พอมาถึงทางโค้งรองเท้าแตะไปขวางเบรกไว้
ก็เลยทำให้เหยียบเบรกไม่ได้เกิดอุบัติเหตุ
ตัวคุณพ่อของนิสิตที่บาดเจ็บเขาก็เลยบอกว่าคือไม่รู้หรอก
ว่ามันจริงหรือมันไม่จริงเพราะว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
แต่ยังไงก็ตามคนขับรถกระบะเขามาเยี่ยม

พ่อก็ฟังนะก็รับคำขอโทษแล้วก็เตือนสติไปว่าอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
ว่าเขา รีบ รีบที่ว่าจะไป กดตังค์หรือว่าไปไปอะไรของธนาคาร
ก็เลยทำอะไรไม่ได้ก็ประคองรถได้แค่นั้นเขาบอก
ประมาณแปดสิบนะครับประมาณแปดสิบ ครับ มัน มันก็รู้สึกเสียใจครับ พอได้ยินคำนี้แล้วเป็นไงครับ
ก็ภาวนาอยู่ว่า อย่าให้ลูก เจ็บหนักอะไรประมาณนี้
ก็อาการยังน่าห่วงอยู่คนหนึ่งนะฮะน้องนิสิต
ทีนี้เรื่องของคดีนะครับทุกผู้ชมครับตามที่คนขับกระบะเขาให้การกับเจ้าหน้าที่ไว้ว่า
เกิดจากรองเท้าแตะไปขัดเบรกนะฮะสนบางเขนแล้วก็ชุดพิสูจน์เครื่องยนต์ของกองบังคับการตำรวจจราจร
ไปตรวจสอบรถกระบะคันเกิดเหตุแล้วนะครับ ตรวจรอบรถ และในห้องโดยสารระบบเครื่องยนต์โดยเฉพาะบริเวณคันเร่ง
แล้วก็ระบบเบรกว่าตรงไหนจะเป็นไปตามคำให้การของคนขับหรือไม่
เพราะว่าพอหลังเกิดเหตุแล้วคนขับบอกว่าได้ใส่กลับบ้านไปแล้ว

ส่วนการทดสอบระบบเบรกของรถไม่มีความผิดปกตินะครับ
สาเหตุที่ว่าจะเกิดขึ้นจากรองเท้าแตะไปขัดเบรกนั้นตำรวจบอกว่าจึงเป็นไปได้ยาก
เพราะว่าถ้าดูจากรถแล้วมันมีช่องว่างระหว่างแป้นเบรกกับพื้นมากพอสมควร
คุณใส่รองเท้าแตะยี่ห้อนี้ ถ้ามันค้างอยู่ที่เบรกจริงแล้วคุณเหยียบเบรกลงไป

เบรกได้ไม่มากสุดสุดมันก็ต้องเบรกได้ นะฮะ
เพราะว่ารองเท้าแตะมันก็มีความหนาแค่แบบนี้นะครับ
สาเหตุจะเกิดจาก เรื่องผู้ขับขี่เนี่ย ประมาทเนี่ยนะครับตำรวจบอกว่า
ตรงนี้มันเชื่อได้นะครับว่าเกิดจากตัวผู้ขับขี่
เพราะฉะนั้นก็เลยตั้งข้อหาขับรถโดยประมาทนะฮะ
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่แล้ว
แล้วก็การตรวจสภาพรถอย่างละเอียดเดี๋ยวอีกสองสัปดาห์จะทราบผลนะครับ
การสอบปากคำผู้บาดเจ็บตอนนี้สอบปากคำไปแล้วสี่คนนะฮะ
อีกคนนึงเป็นนิสิตชายปีสามยังสาหัสอยู่นะครับ
ผลการตรวจเลือดของคนขับรถกระบะไม่พบระดับปริมาณแอลกอฮอล์แล้วก็สารเสพติดนะครับ
ก็เลยแจ้งแค่เรื่องของขับรถประมาทนะฮะเป็นเหตุให้ผู้อื่นบาดเจ็บแล้วก็บาดเจ็บสาหัส
ผู้ก่อเหตุมาพบพนักงานสอบสวนด้วยตัวเองหลังจากแจ้งข้อหาแล้วก็ปล่อยตัวไปไม่ต้องประกันตัวนะครับ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมได้เดินทางมาสอบถามผลคดีกับพนักงานสอบสวน
เพื่อเตรียมให้ความช่วยเหลือผู้บาดเจ็บตามพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายกรณีบาดเจ็บแล้วนะครับ
ส่วนทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ออกแถลงการมาเลยนะคะคุณผู้ชม
ก็เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุที่เกิดภายในรั้วมหาวิทยาลัย
ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีแถลงการระบุว่า
มีความเป็นห่วงในตัวนิสิตเป็นอันดับแรกเลยค่ะ
ทางกิจการนิสิตเข้าไปดูแลเรื่องของค่ารักษาพยาบาลอย่างเร่งด่วนใกล้ชิดและดีที่สุด
ไม่ให้นิสิตและผู้ปกครองกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย
เพราะว่าทางมหาวิทยาลัยมีกองทุนสวัสดิภาพดูแลนิสิตทุกคนอยู่แล้ว
ส่วนเรื่องของความปลอดภัยมีระบบเข้มงวดอยู่แล้วนะคะ
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางตำรวจกำลังสอบคนขับรถกระบะว่าทำไมถึงขับเร็วเกินกว่าระเบียบข้อบังคับที่ทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำหนด
รวมถึงทางมหาวิทยาลัยได้มีการติดตั้งเนินชะลอความเร็วเอาไว้แล้ว
เตือนคนขับเป็นระยะระยะโดยเฉพาะจุดที่สำคัญ
และจุดที่มีนิสิตใช้เส้นทางร่วม

จะมีการเข้มงวดเรื่องของการอนุญาตรถยนต์
และรถจักรยานยนต์จากภายนอกในการเข้าออกค่ะ

ไงว่าบางทีมีรถจากข้างนอก
เลี่ยงรถติดก็ขับในมหาวิทยาลัย
ตรงนี้เขามีประตูออกได้ทั้งประตูถนนงามวงวานวิภาวดีฮะ

ทางมหาวิทยาลัยบอกว่าเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวจะเข้มงวดมากกว่านี้นะคะ
เพราะว่าพอคนนอกเข้ามาไม่เคารพกฎจราจร
มันก็จะอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
จะมีการเพิ่มเครื่องหมายสิ่งที่มาชะลอความเร็วรถ
ติดตั้งกล้องวงจรปิด แปดสิบห้า ตัว
ประสิทธิภาพในการดูแลความปลอดภัย
เพื่อควบคุมยานผ่านะทุกอย่างที่มาวิ่งภายในมหาวิทยาลัย
รวมถึงนิสิตและบุคลากรของมหาวิทยาลัยเองด้วย
ก็ต้องรณรงค์เรื่องของการรักษาความปลอดภัยของตัวเอง
เช่นวินัยจราจรในการขับขี่และการสวมหมวกกันน็อก
หมวกนิรภัยเพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะคะ
แต่คนก่อเหตุในเรื่องนี้เนี่ยทำงานในมหาวิทยาลัยนะฮะ
ไม่ใช่ว่าคนนอกขับเข้ามาแล้วก็ขับเร็วนะ